ข่าวเช้าไทยรัฐเราชัดสบาย
สีสันข่าวเช้ากับทิศเป้มาแล้วครับ

การนอนหลับคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดครับคุณบุ๊คครับแน่นอนฮะ

มีคนไปกวนหน้ากวนตา
ไปดูคลิปนี้กันครับว่าจะเป็นอย่างไร
เรื่องนี้ทิศเป้ไม่อยากจะเกี่ยวข้องเลยครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นเรื่องของแฟนเขาเล่นแกล้งกัน

ทาคิ้วทาปาก
แม่แม่แม่ดูสิครับ
ทาจนสวยพิ้งเลยทีเดียว
ฝ่ายชายก็ยังหลับได้อยู่
ก็ดูสิครับแม่เป็นกันเองแค่ไหน
แล้วเขาก็ตื่นทันที
แม่เห็นแล้วผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิง
แม่ดูแล้วจะหลงไหลหลงรักกันแล้วล่ะครับ
พอแต่งหน้าเสร็จก็มาออกกำลังกายกันดีกว่า
ขอแค่เบาวิดพื้นกันดีกว่า
หนุ่มทหารเกณฑ์โชว์ลีลาวิดพื้นไป หอมแก้มไปหอมไปหอมหอมหอม

ขอกำลังใจจากน้องปุย น้องหมาน่ารักที่มานั่งเอียงแก้มให้จุ๊บจุ๊บทีละทีสองที
แหม จุ๊บแบบนี้เขาเขินนะตัวเอง
งานนี้ก็น่ารักไปอีกแบบครับ
เจ้าตัวแรกก็เสาโพนแดนกับเจ้านาย
แหมตัวต่อตัวเต้นได้
ส่วนตัวนี้หัวติดแก้วออกไม่ได้
เมียวเมียวช่วยหน่อยครับ
เจอแบบนี้ไปก็ยิ้มไปเลยสิครับ
แม่ แม่อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
เปิดประตูให้อ้วนหน่อยแม่ป้องป้องป้องแม่บอกให้เข้าบ้าน
แต่ประตูมันปิดอะแม่โอ้โห อ้วนเข้าไม่ได้
อ้วนจะเข้ายังไงล่ะแม่ พี่เดินออกมาก็ดีแล้ว
เปิดประตูให้อ้วนเข้าไปด้วย เอาพี่พี่เปิดประตูให้อ้วนก่อน

เห็นไหม พอเปิดประตูให้อ้วนก็เข้าได้แล้ว เย้เย้เย้เย้
แม่แม่แม่แม่นี่แหละครับเขาเรียกว่า เข้าตามตอกออกตามประตู
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ